ไปต่อกันที่จังหวัดนครนายกนะฮะมีการไปพบโครงกระดูกของมนุษย์ปริศนานะครับ
อยู่ที่ริมถนนในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าสงสัย
ว่าจะเป็นกระดูกของพี่สาวเขาหรือเปล่าค่ะเพราะว่าหายออกจากบ้านไปนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบมันมีร่องรอย ไฟไหม้อยู่ที่ บ้านของพี่สาวด้วย
ก็อาจจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่ายังไม่ทราบเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ
นะครับที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชมครับนะฮะ
คือนางรำพึงเนี่ยนะอายุสามสิบแปดปีเข้าไปแจ้งความไว้ที่ปราจีนบุรี
ให้ตรวจสอบบ้านร้างในตำบลบางพระหน่อย
ซึ่งเป็นบ้านที่พี่สาวเนี่ยนะฮะเคยหายตัวไปกว่าหกเดือนเนี่ยอยู่ที่นี่
เนื่องจากเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นมันมีหลักฐานน่าจะเชื่อมโยง
กับเรื่องของการไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ในไร่อ้อย
ริมถนนอำเภอปากพีจังหวัดนครนายกเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ใช่คือเราก็นำเสนอข่าวนี้ไปนะบอกว่าเจอเป็นเหมือนกับหัวกะโหล
แล้วก็มีรอยไหม้เจอเป็นชิ้นส่วนกระดูกแล้วใกล้กันเนี่ยก็มีผ้าสีดำ

คือผู้หญิงเขาก็เห็นข่าวเนอะเลยให้ช่วยตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจสภปากพลีก็เข้าไปตรวจสอบที่บ้านร้างหลังดังกล่าว
ลักษณะเป็นบ้านยกพื้นสูงขึ้นมาแล้วก็มีโรงเลี้ยงสัตว์ติดอยู่กับห้องน้ำด้วย
ซึ่งไปตรงกันกับเศษผ้าแล้วก็กระสอบข้าวเปลือกที่ไปเจอกับโครงกระดูกอยู่ที่อำเภอปากพลี
ตำรวจก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมไปดูในห้องน้ำไปเจอร่องรอยการเผาไหม้อะไรบางอย่าง
ติดอยู่บนหนุนอาคารรอบอ่างน้ำ
ปูนที่ฉาบขอบอ่างมันก็กระเทาะออกมา
ลักษณะคล้ายกับเศษปูนที่ไปเจอในจุดที่ไปเจอโครงกระดูกของมนุษย์ที่ปากพลีด้วย
เบื้องต้นก็เลยคาดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกัน
ลักษณะที่เจอในบ้านร้างที่ปราจีน
กับลักษณะของโครงกระดูกและสภาพแวดล้อมที่นครนายกมันคล้ายกัน
ก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดปราจีนบุรี
เก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมเพื่อไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยง
ขณะที่ทางด้านของนางรำพึงเองก็เชื่อว่า
โครงกระดูกที่พบในไร่อ้อยที่ปากพรีเนี่ยน่าจะเป็นพี่สาวของเธอ
พี่สาวเธอชื่อนางพรทิพย์พุทธรักษาอายุสี่สิบสามปี
เนื่องจากอะไรจำได้ฟันของพี่นี่แหละฮะ
ลักษณะฟันมันคล้ายกับฟันพี่สาวมากนี่ฟันแบบนี้คือฟันแบบฟันหน้ามันจะแบบ

ฟันกระต่าย เออฟันกระต่ายนะปกติแล้วพี่สาวจะอยู่กินกับสามีที่บ้านหลังนี้มาห้าปีแล้ว
แต่ระยะหลังเนี่ยทะเลาะกันหนักมากจนพี่สาวหนีออกไปอยู่บ้านเพื่อนที่จังหวัดนนทบุรี
นะฮะจนกระทั่งวันที่ห้ากรกฎาคมของปีที่ผ่านมา
มีการติดต่อไปจากเพื่อนของพี่สาวที่พักด้วยกันว่าเอ๊ะพี่สาวกลับบ้านไปหรือยัง
นะฮะพี่สาวบอกกับเพื่อนว่าสามีโทรมาเพื่อขอมารับแล้วก็จะไปเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
แต่หลังจากนั้น คือเพื่อนเนี่ยติดต่อพี่สาวไม่ได้อีกเลยนะน้องสาวก็ติดต่อไม่ได้
ก็เลยพาไปแจ้งความกันที่สภ.เมืองนนทบุรี ค่ะอุ้ยแต่เรื่องแบบนี้นะคุณทัศนัย
นอกจากเรื่องของการหายตัวเนี่ยคือชาวบ้านเขาก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
เกี่ยวกับความฝันอย่างอย่างตัวของคุณรำพึงเนี่ยเขาก็ฝันนะคือเขาบอกว่าจริงญาติพี่น้องอะฝันเห็นฝันเห็น
พี่เนี่ยมาในลักษณะตัวเปียกเลยนะแล้วก็มาขอความช่วยเหลือในฝันเนี่ยพี่บอกว่าขึ้นบ้านไม่ได้
เขามัดมือมัดเท้าเอาไว้แล้วญาติญาติที่ฝันแบบนี้ฝันตรงกัน ห้าถึงหก คนแม่ก็ฝันเหมือนกันนะ ครับ
ทีนี้แหละก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าฝันที่ว่าเนี่ยจะเป็นการสื่อสารของพี่สาวหรือเปล่า
ทีนี้พอรู้ว่าพี่สาวหายตัวไปนานผู้เท่าผู้แก่เขาก็เลยสันนิษฐานว่าพี่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยมีการทำพิธีบังสุกุลเป็นบางสุกุลตายเพื่อส่งผลบุญให้กับพี่สาว
แล้วทีนี้คุณผู้ชมหลังจากทำพิธีไปประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยก็มาเห็นข่าวแบบนี้ นี่ไง
มันก็เลยเป็นความเชื่อเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ฝันมันอาจจะเป็นแบบวิญญาณมาบอกก็ได้
เปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่เจอกับโครงกระดูกนะฮะแล้วก็เก็บหลักฐานในบ้านร้างของผู้ตายนั่นแหละครับ
อภัยเป็นผู้สูญหายอยู่นะฮะทั้งผ้าตะข่ายทั้งเรื่องของรอยไหม้ต่างนะฮะ
ถุงใส่อาหารสัตว์ต่างเศษปูนเสื้อผ้าของผู้สูญหายด้วย
เพื่อไปหาความเชื่อมโยงว่าเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่าและเกี่ยวข้องอย่างไร
ที่สำคัญก็ต้องไปตามสามีของผู้สูญหายด้วย
ที่นัดเขาออกไปเนี่ยและเป็นคนสุดท้ายที่นัดไปเนี่ย
เกี่ยวข้องกับการสูญหายของบุคคลนี้อย่างไร

เนี่ยนะคะเดี๋ยวลองดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย